สวัสดีครับในค่ำคืนนี้มาพร้อมกับบรรยากาศยามเช้านะครับ
ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างบริเวณตอนบนของประเทศไทย
ถ้าหากใครไปในระยะนี้ก็คงจะได้เจอกับภาพแบบนี้แหละครับ
ทะเลหมอกรวมไปถึงพื้นราบนะครับ

เพราะว่าตอนนี้หลายพื้นที่ครับทั้งเหนือทั้งอีสาน
มีหมอกปกคลุมในหลายพื้นที่ใช้รถใช้ถนนต้องเปิดไฟตัดหมอกด้วยนะครับ
ที่เป็นแบบนี้ก็เป็นผลพวงมาจากอากาศเย็นครับสีม่วง
กำลังถอยร่นออกไปนะครับจึงทำให้ความชื้นนั้นเข้ามาแทน
ซึ่งความชื้นก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดหมอกเกิดขึ้นนะครับ
ส่วนภาคเหนือนะครับอากาศนั้นมีความหนาวเย็นต่อเนื่อง
เพราะว่ามีคลื่นกระแสลมนะครับแผ่ลงมาปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าวอยู่
ดังนั้นในพื้นที่ภาคเหนือบางพื้นที่ตามยอดดอยมีโอกาสเจอน้ำค้างแข็งนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าในช่วงหลังกลางสัปดาห์ครับ
ค่อยมีการแผลลงมาปกคลุมเมืองไทยของเรานะครับ
ก็จะทำให้อากาศนั้นจะเริ่มหนาวเย็นอีกครั้งหนึ่ง
ไล่กลุ่มหมอกกลุ่มควันรวมไปถึงความชื้นต่างออกจากเมืองไทยครับ
จากภาพจะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนเช้า
อุณหภูมิประมาณ สิบหก องศาเท่านั้นนะครับส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าๆภาคกลางครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่
นี่คืออุณหภูมิตอนเช้านะครับแต่หลังจากนี้ในวันพรุ่งนี้อุณหภูมิเป็นอย่างไรมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
ภาคเหนือจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับอากาศหนาวกับมีลมแรงนะครับอุณหภูมิพื้นราบต่ำสุด สิบสอง องศานะครับ
บนยอดดอยมีอากาศหนาวจัดแล้วก็น้ำค้างแข็งด้วยต่ำสุดสององศาเซลเซียสครับ
อีสานครับเช่นเดียวกันหลังจากนี้ก็จะเริ่มมีลมแรงเกิดขึ้นนะครับต่ำสุดอยู่ที่สิบสององศา
บนยอดภูมีอากาศหนาวครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณแปดองศาเซลเซียต
ส่วนพื้นที่ภาคกลางนะครับมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับกับมีหมอกในตอนเช้าต่ำสุด ยี่สิบสาม ครับสูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียส
ภาคตะวันออกครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีหมอกในตอนเช้านะครับต่ำสุด ยี่สิบสอง สูงสุด สามสิบห้า

ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับฝนนั้นยังคงตกต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
เฉลี่ยแล้วร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่นะครับต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบสี่ คลื่นสูงประมาณ

ดามันฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้น
นะครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบสี่ ครับ

ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
มีเมฆเป็นบางส่วน แล้วก็มีหมอกในตอนเช้านะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดที่ประมาณ ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
หลังจากกลางสัปดาห์อย่างที่บอกไปแล้วครับว่า

ดังนั้นวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพุธพฤหัส
อาจจะต้องระวังเรื่องของหมอกที่ยังคงหนาแน่นอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ